คุณผู้ชมฮะเรามาดูเหตุการณ์นี้กันหน่อยนะฮะ
เจ้าหน้าที่อาสาสมัครจราจรกำลังโบกรถปี๊ดอยู่หน้าโรงเรียน
ปรากฏมีผู้ชายหัวร้อนคนหนึ่งเดินมาตบหัวเจ้าหน้าที่เลย
บทำไมไม่รู้ฮะรู้แต่ว่าหมวกกระเด็นหมวกหลุดเลยนะฮะ
นี่มีคลิปมาให้คุณผู้ชมดูนะครับภาพจากกล้องหน้ารถนะฮะ
เห็นจังหวะที่รถกำลังชะลอตัวหน้าโรงเรียนและอาสาสมัครจราจรเนี่ยนะฮะ
กำลังอำนวยการจราจรโบกรถเพื่อให้เด็กข้ามถนนจู่นี่
ผู้ชายคนนี้ขี่รถจักรยานยนต์สีแดงไม่รู้พุ่งมาจากไหนฮะ
ตรงมาแล้วก็ยังคล่อมมอเตอร์ไซค์อยู่เลยนะ
แต่มือหนึ่งมากระชากคอเสื้อ
อีกมือหนึ่งตบศีรษะอาสาจราจรจนหัวทิ่มหมวกกระเด็น
อาสาจราจรพยายามจะคว้าเสื้อแล้วนะ
คว้าไม่ทันเพราะผู้ชายคนนี้ขี่หนีไปเฉยเลยนะครับ
เหตุการณ์นี้มันเกิดอะไรขึ้นอาสาก็บอกงงเหมือนกัน

นักรงนักเรียนที่ข้ามถนนอยู่งงเหมือนกันนะครับ
ทีมข่าวของเราไปเจอกับคุณลุงอาสาท่านนี้
เป็นเจ้าหน้าที่อาสาสมัครตำรวจจราจรภูทรเมืองฉะเชิงเซานะครับ
คือคุณลุงสุนทรพิรมราช
คุณลุงเล่าให้ฟังบอกเหตุการณ์เกิดขึ้นเมื่อวานตอนเย็นนี้เองนะฮะ
สักสี่โมงครึ่งนะครับเพราะว่าช่วงเวลาเลิกเรียน
ผมกำลังปฏิบัติหน้าที่ในการดูแลเด็ก
กำลังข้ามถนนทางม้าลายอยู่หน้าโรงเรียน
ที่ถนนมรุพงศ์อำเภอเมืองฉะเชิงเศร้า
จู่ก็เกิดเหตุการณ์ที่เห็นตามคลิปนี่แหละครับ
พอผู้ชายคนนั้นขี่มอเตอร์ไซค์มาคว้าคอเสื้อของผมตบหัวผมทันทีถามว่าแล้วเขาพูดจาอะไรกับคุณลุงไหมคุณลุงบอกไม่เลยนะอยู่ๆก็คว้าคอเสื้อตบเลยนะครับซึ่งมารู้ต่อมาว่าผู้ก่อเหตุรายนี้เคยทำลายทรัพย์สินของโรงเรียนด้วย

คุณลุงทำงานอาสาตำรวจจราจรมาเจ็ดปีแล้ว
ไม่เคยเจอเหตุการณ์แบบนี้มาก่อนเลย
อาจจะเป็นไปได้หรือเปล่าว่าผู้ก่อเหตุ

เพราะอาจจะเจอตำรวจตัวจริงเขาจับ

ก็เลยมาตบผมเฉยเลยนะครับ

ถามว่า อะไรผมถามแค่นี้เรื่องอะไรมันก็ไม่พูดอะไร

ไม่มีอำนาจจับผมอยู่แล้วผมทำงานอาสา เพียงแต่คอยบริการอย่างเดียว
ฮะก็งงกันไปแถวเลยนะครับ
เหตุการณ์นี้คุณลุงสุนทรเข้าแจ้งความไว้แล้ว

เพื่อให้ติดตามตัวผู้ก่อเหตุมาดำเนินคดี
เพราะว่าทำให้รู้สึกไม่ปลอดภัยด้วย
แล้วอยู่ก็มาตบมาใช้กำลังกันแบบนี้นะครับ